อาพาไปดูเหตุการณ์ทำร้ายเด็กอีกแล้ว
ทุกวันนี้อ่านข่าวต่อเนื่องกันนะคะ
สำหรับการทำร้ายเด็กที่ตัวเล็กด้วย
อันนี้ทารุณค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการเอ่อ

เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์กลางห้างสรรพสินค้า
ในจังหวัดนครราชศรีมา
ถีบเด็กถลายลงไปกับพื้นเลยค่ะคุณผู้ชม

เออมันทีจริง
จนลูกมันกระเด็นเลยเว้ย
คนนั้นก็เลยงง
อยู่ก็หันไปถีบเนอะ แต่คนรอบข้าง อืม นี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่คนรอบข้างก็ดูไม่ได้แบบว่า
รู้สึกเห็นอะไรนี่นี่น้อง
น้องสไลด์ไปแล้วน้องสไลด์ก็กลับมาร้องไห้หาแม่
น้องตัวเล็กนิดเดียว ใช่นะคะ
ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่หญิงสาวเสื้อเขียว
ใช้เท้าถีบเด็กอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ

พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
แชร์ต่อให้ไม่มีที่ยืนในสังคม
เด็กตัวเล็กที่โดนถีบเป็นเหรนชายเราเอง
แม่เด็กเดินไปจ่ายของหน้าแคชเชียร์
ผู้หญิงร่างทวมอดีตเป็นเมียเก่าที่เลิกรากันไปแล้ว
มาเจอหลานสาวจึงลงกับเด็กสองขวบ
แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นที่ห้างโลตัส
อำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าคนที่ถีบเป็นเมียเก่า
เลิกรากันไปแล้วเจอน้องคนนี้
ซึ่งน่าจะเป็นลูกของ ภรรยาใหม่ นะคะ ภรรยาใหม่
ก็เลยถีบลงกับน้องอายุสองขวบเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อตรวจสอบไปยังสถานีตำรวจภูธร
ขามสแก่แสงทางตำรวจก็กล่าวว่า
กำลังอยู่ระหว่างเรียกตัวผู้หญิง
ที่ทำร้ายเด็กมาดำเนินคดีนะคะ
คือ บังเอิญเจอกันกลางห้างอย่างเงี้ยเหรอ นี่นี่แต่

ภรรยาเก่าภรรยาใหม่อะเนาะ แต่ นะคะ แต่ไม่ได้ไปลงกับเด็กมันไม่ใช่เรื่องถูกนะ ใช่ใช่ใช่ใช่